วิถีชีวิตของคนขับรถม้าลำปางหรือที่เรียกว่าสารถี
จะมีคติความเชื่อว่าต้องดูแลเอาใจใส่ม้าของตนเป็นอย่างดี
ให้กินอิ่มนอนหลับแปลงขนทำความสะอาดพูดคุยกัน
เพราะม้าทำคุณให้กับเจ้าของ ยิ่งถ้าเป็นม้าที่นำเข้ามาเลี้ยงใหม่
เจ้าของม้าจะจัดหมากเมี่ยงดอกไม้ทำพิธีรับขวัญม้า
จุดทูปห้าดอกไหว้แม่พระธรณี เจ้าที่เจ้าทางบ้าน
รวมถึงเจ้าคอกให้คุ้มครองดูแลให้ม้าแข็งแรงว่านอนสอนง่าย ร่วมสืบสาน
และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน